เราจะพาไปที่นี่เพราะว่าที่นี่เขามีขนมไทยห่อใบตอง

แค่เดินไปใกล้ๆก็ได้กลิ่นหอมแล้วจ้า
คุณค่ะราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น
ดูสิขนมใส่ไส้เอ่ยขนมอะไรน่ะ
ขนมกล้วยขนมมันเยอะมากคุณ
พาไปชิมที่นี่ค่ะขนมไทยห่อใบตองเนี่ยนะคะ
ร้านเขาตั้งอยู่ที่ซอยแปดถนนสำราญรื่น
หรือว่าถนนสายเลี่ยงเมืองอุตรดิษฐ์
เชื่อมต่อสถานีรถไฟศิลาอาจนะคะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์เลย
คุณดูขนมกล้วยขนมฟักทอง
แบบโบราณเลยนะ น่ากินมากเป็นขนมไทยห่อใบตองแบบสมัยโบราณ
เขานึ่งด้วยเตาฟืนนะและราคาสิบบาท
ทั้งร้านทุกอย่างอย่างละสิบบาทสิบบาทสิบบาทหมดเลย
เขามีกันอยู่สี่พี่น้องช่วยกันทำขายมาเรื่อยเลย
การันตีสูตรสูตรดั้งเดิมตามรอยคุณทวดเลยนะคะ
ลูกค้าที่แวะเวียนมาโอ้โหพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ขนมไทยของเขาอร่อยมากนะ
อร่อยถูกสะอาดและแบบสดร้อนเนี่ยคุณดูดิ
แกะออกมาควันลอยฟุ้งเลย

แล้วเป็นร้านที่แบบเป็นเพลิงทั้งร้าน
ร้านไม่ได้เป็นหน้าร้านอะไรหรูหรามากมาย
แต่เป็นสูตรดั้งเดิมแบบโบราณนะคะ
เป็นครอบครัวขนมเพราะว่าขนมเขามีเยอะแยะมากมาย
ทำกันสดเลยลูกค้าเห็นกระบวนการทำทุกขั้นตอน
แล้วมีการโชว์ป้ายบอกชื่อขนมราคาแบบชัดเจนอย่างนี้
คุณอยากกินอะไรดูดิขนมฟักทองขนมใส่ไส้
ขนมกล้วยแล้วแต่เยอะแยะมากมาย
ไปดูคนทำดีกว่าเห็นไหมขนมสี่คุณยายเนี่ย
นี่ยายแอ้วยายแป๋วยายแป้นยายตุ๋ย

ยายแอ้วยายแป๋วยายแป้นยายตุ๋ย

ไม่ต้องรวมได้ไหม ฟังแล้วมันเยอะ อ๋อได้
แต่ว่าคุณยายน่ารักมาก
เพราะว่าคุณยายเขาจะมีหน้าที่แต่ละคน
ในการแบบว่าจัดสรรอย่างลงตัว
และทำมานานกว่ายี่สิบปีแล้วนะ

เขาบอกว่าทำไปนึ่งไปขายไปนึ่งไป

เริ่มขายตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงเช้านะคะ

อีกหนึ่งคุณยายคุณยายหวีคุ้มหน่ายอายุหกสิบห้าปี
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าบางช่วงต้นทุนสูง
ราคาเขาขายเหมือนเดิมสิบบาท ฮะ
คุณนึกออกไหมบางช่วงกล้วยมันราคาไม่เท่ากัน

กำไรน้อยแต่ก็ยังพอมีรายได้อยู่บ้าง
แต่ว่าที่ออกมาทำแบบนี้เพราะว่าไม่เหงา
และก็อยากให้คนรุ่นหลังได้ทานขนมไทยโบราณด้วยนะคะ
อะใครสนใจยังไงก็ติดต่อไปได้
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ
จะติดต่อขอไปจัดงานประชุมงานสัมมนาต่างอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ
อะเลือกคนละอย่างเลยคุณกินอะไรกัน

เออผม ไม่ทันได้ กินแล้ว ล่ะทีนี้ โดนโดนเลือกไปหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว เขา ขาย เขาขาย หมด พอดี